สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือภาพของพายุลูกเห็บ
ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับเหรียญห้าบาทไปจนถึงเท่าไข่ไก่
และจะเป็นแบบนี้ไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ

ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับพายุไปจนถึงเกือบครึ่งประเทศค่ะ
เราไปตรวจสอบกันว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ
ทางภาคเหนือค่ะโดนพายุถล่มตั้งแต่ภาคเหนือตอนบน
จังหวัดเชียงใหม่อุตรดิษฐ์เชียงรายสุโขทัย
ไปจนถึงแพร่พิจิตรน่านเพชรบูรณ์ค่ะ
ส่วนภาคอีสานตกหลายจังหวัดเลยมีจังหวัดเลยอำนาจเจริญชัยภูมิ
ไปจนถึงศรีสะเกดยะโสธรอุบลราชธานี
ในขณะที่ภาคตะวันออกค่ะพบฝนตกทุกจังหวัดเลย
ครบแปดจังหวัดส่วนภาคกลางหลายจังหวัดต้องคอยเฝ้าระวังนะคะ
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
หลังจากนี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน
เหนือยังคงพบฝนตกอยู่ในหลายจังหวัด
ส่วนภาคตะวันออกเชียงเหนือพบฝนตกน้อยลงค่ะ
มีเพียงจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์เท่านั้น
ขณะที่ภาคตะวันออกยังคงพบฝนตกครบทั้งแปดจังหวัด
ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้พบฝนตกเช่นเดียวกัน
ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัตตานี นครศรีธรรมราช ยะลา พัทลุง นราธิวาส สงขลาค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ

ช่วงนี้กักตัวอยู่ในบ้านรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ